นอกจากนำเสนอข่าวกันต่อเนื่องแล้วเนี่ย
ขอความช่วยเหลือจากคุณผู้ชมด้วย
แชร์ภาพแชร์เรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วบอกว่าช่วยแจ้งเบาะแสคนร้ายหน่อย
คือพฤติกรรมที่คนร้ายรายนี้ทำเนี่ย
เป็นสาวหน้าตาดีนะคะตีเนียนแอบขโมยโทรศัพท์มือถือ
เนี่ยภายในห้างดังของจังหวัดเชียงใหม่
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
พฤติกรรมคือแสบมากเอามือถือปลอมค่ะ

เครื่องละสามหมื่นกว่า เอาไปหน้าตาเฉยเลยนะคะ โอ้
แล้วก็ล่าสุดรู้แล้วนะคะว่าสาวเจ้าคนนี้คือใคร

คนร้ายรายนี้เนี่ยไว้ผมยาวเห็นไหม
แว่นตาสวมเสื้อสีฟ้ากางเกงขาสั้น
พร้อมมือเนี่ยเห็นไหมพรุงพลังสะพายกระเป๋าแบบนี้นะคะ

แล้วก็ทำทีเหมือนว่าเดินจะเลือกซื้อโทรศัพท์
หลังจากนั้นก็หาโอกาสนำโทรศัพท์มือถือปลอม
ที่ตัวเขาเองเนี่ยเตรียมมานี่คุณผู้ชมดูนะ
สลับกับของจริงหน้าตาเฉยค่ะแล้วก็เดินออกไปจากร้าน

ซึ่งโทรศัพท์มือถือที่เขาขโมยไปเนี่ยนะ
เบื้องต้นผู้เสียหายเองเขาก็เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจ
สภ.ภูพิงราชนิเวศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพื่อให้ติดตามสาวเจ้าคนนี้คุณผู้ชมดูสิหน้าตาดีด้วยนะ

ร้อยตำรวจเอกอมรชัยตรังวัชรกูลรองสารวัตรสอบสวนสถานี
ตำรวจภูทรภูพิงราชนิเวศซึ่งเป็นเจ้าของคดีเนี่ยบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวผู้หญิงคนนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่เบื้องต้นยังไม่ขอระบุตัวตนที่ชัดเจน
เนื่องจากว่ายังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน
ส่วนกรณีที่มีผู้แจ้งเบาะแสในโลกโซเชียลบอกว่า
คนก่อเหตุเนี่ยนะเป็นเน็ตไอดอลมีแฟนคลับมากมาย
แต่เธอมีอาการป่วยทางจิตค่ะ

เธอคนนี้เคยก่อเหตุในลักษณะดังกล่าวมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง

แต่ตำรวจบอกว่าต้องตรวจสอบข้อได้จริงอีกครั้ง
ต้องรอจับกลุ่มตัวเธอให้ได้ซะก่อน
แล้วนำเธอมาสอบปากคำอย่างละเอียด
แต่เอาล่ะเบื้องต้นสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นล่าสุด
เขาได้มีการโพสต์ข้อความแถลงการจากบริษัท
ระบุว่าผู้ก่อเหตุอันไม่เหมาะสมนี้
ก็คือนางสาวอัญญานีท้ายนาวา
เธอเป็นศิลปินแล้วก็ผู้ดำเนินรายการในสังกัดของบริษัท
อ่านี่ไง รู้แล้วว่าเป็น ใครนะ คะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทางต้นสังกัดรู้สึกเสียใจกับการกระทำดังกล่าว
แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
โดยได้พิจารณาถึงบทลงโทษ
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่เยาวชนและก็สังคม

จะระงับการออกอากาศของเธอก็คือนางสาวอัญญานีท้ายนาวาทั้งหมด

เขาก็มีอาชีพนะแต่ว่ามีปัญหาอยู่นิดนึงเนาะ
ไม่ต้องสงสัยแล้วนะผู้ก่อเหตุเป็นใครนะ